สถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย

ท่านเองก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ไม่เต็มปากเท่าไหร่
รวมทั้งเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงไปปราศัย

เพราะเชื่อว่าหลายฝ่ายจ้องจะโจมตีอยู่แล้ว

ว่าจะต้องต้องทำหน้าที่ไหนในเวลาไหนได้
ถูกต้องถูกต้องมาดูความเคลื่อนไหวกันนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับเรื่องของ

ผมก็เป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนการลงพื้นที่ไปช่วยพักพลังประชารัฐปราศัยหาเสียง
ท่านก็บอกว่ากำลังพิจารณาอยู่เพราะต้องดูองค์ประกอบหลายด้าน
พร้อมยอมรับว่ามีหลายฝ่ายจับจ้องที่จะโจมตี
ซึ่งอยากจะขอให้เห็นใจกันบ้าง
ยืนยันที่ผ่านมาทำทุกอย่างเพื่อประเทศและเชื่อมั่นในความดีที่ทำมาตลอดนะครับ ก็หลายคนก็จ้องเป็นตาเป็น
เนี่ยเอาละเตรียมขึ้นเขียงแล้วล่ะต่อไปนี้ก็จะเตรียมฟ้องแล้วคือตั้งแท่นรอฟ้องไปเลย ผมก็ต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้ดีนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างนะเห็นใจผมเถอะ อย่าเอาไปเอาตายกับผมนักเลยนะผมคิดว่า
ก็ระวังนะยังไงก็ระวังไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะต้องปรับวิธีรูปแบบของผมนะว่าจะทำยังไงได้ต่อไปนะผมวันนี้ผมก็ไปพบประชาชนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหมซึ่งมาทำได้ตามกฎหมายทุกประการ นายกดูเหนื่อยๆนะ เออ เออ ท่านบอกว่าปรับรูปแบบเราเห็นว่าท่านปรับเยอะ
วิธีการพูดการควบคุมอารมณ์
เพราะปกติถ้านักข่าวถามอะไรทำนองแบบนี้

มีความมีความเสียงดังขึ้นมา
แล้วก็มีรายงานว่าแก่นำพักพลังประชารัฐได้ปรับเปลี่ยนแผน
จากเดิมที่ต้องการที่จะให้ผลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่
เพื่อเรียกคะแนนเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย
โดยจะเริ่มที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อน
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านในวันที่สิบมีนาคม
หลังทีมงานได้ประเมินสถานการณ์รอบด้านแล้ว
เพราะว่าก็จะกลายเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักเลย
ก็เลยมีการปรับกลยุทธ์ให้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่แทน
ไปพบปากกับประชาชนอย่างไม่เป็นทางการแทนแล้วกันนะครับ
ส่วนที่พักพลังประชารัฐก็ขอจัดเวทีปราศัยใหญ่ที่สวนลุมพินีนะครับ
มีนาคมก่อนเลือกตั้งสองวัน
ไม่สามารถอนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดปราศัยได้
เนื่องจากว่าสวนลุมพินีนั้นไม่ได้อยู่ในเจ็ดสถานที่อนุญาตให้ใช้ในการหาเสียง
และอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลด้วย
เกรงว่าจะกระทบต่อผู้ที่ไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ว่าอนุญาตให้เดินหาเสียงไปพบกับประชาชนเหมือนพักอื่นได้นะครับ
อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะว่าพอยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ย

ล่าสุดค่ะพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคอสชนะคะ
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่แจ้งความดำเนินคดี
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ข้อหามินประมาทในนามส่วนตัวค่ะ
ประเด็นเนี่ยมันมาจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ไปให้สัมภาษณ์พิเศษหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
โดยพูดถึงเครื่องหมายที่ติดอยู่บนเครื่องแบบทหาร

ถือเป็นการดูหมินเหยียดหยาม

กระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ

ไปโพสต์ในเพจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

กรณีไล่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าสังเกตการณ์

จำได้ไหมคะสี่มีนาคมที่ผ่านมา

นี่โดนแจ้งแจ้งสามสี่เรื่องเลยนะ

ทันทีที่ทราบเรื่องค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกแค่
ว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา

หลังเลือกตั้งค่อยมาว่ากัน

เพราะไม่อยากทะเลาะให้เสียเวลาหาเสียงค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้ง

เนื่องจากเห็นว่านายสุเทพเทือกสุบันเนี่ย
การเดินหาเสียงเข้าข่ายความผิดครอบงำพักการเมือง

ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ส่วนพักประชาธิปัตย์ได้มีการมอบหมายให้นายราเมศรัตนชเวกนะครับ
ยื่นหนังสือเพื่อขอให้กรกตตรวจสอบการตัดต่อคลิปเสียง
แล้วก็ไปใช้ในโซเชียลมีเดียโพสต์ใส่ร้ายในอภิษฎ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็ทำให้ประชาชนเข้าใจว่านายอภิษฎเนี่ยนะ
สร้างสถานการณ์เพื่อก่อให้เกิดความรุนแรงในการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เมืองต้นเชื่อว่ามีการทำเป็นขบวนการจึงต้องการให้กรกตเนี่ย
มีคำสั่งให้ลบโพสต์ดังกล่าวแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ส่วนในวันนี้นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็เตรียมเข้ายื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขอให้สารปกครองวินิจฉัยคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่
เพราะว่าการเป็นเจ้าที่รัฐน่าจะถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจากวันนี้ ไปจนถึงเลือกตั้งเนี่ย จะมี ถูกต้องจะมีการไปแจ้งยุบพรรคพรรคไหนอีกบ้างเออ ครับ ใคร จะโดนแจ้งความอีกบ้าง คือตอนนี้อีลุงตุงนางไปหมดเลย ทั้งส่วนตัวคนนั้นเจอคน นี้พรรคนั้นไปพรรคนี้เรื่องนั้นไปเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันยิ่งใกล้
แล้วฝ่ายตรงข้ามก็พยายามหาช่องที่จะเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ
นี่ตามกันหัวหมุนเลยคุณผู้ชม
และพรุ่งนี้ย้ำนิดหนึ่งพรุ่งนี้คุณผู้ชมต้องติดตามหน้าจอของเรา
สักประมาณบ่ายสามก็จะมีเรื่องของคดียุบพักของไทยรักษาชาติด้วย

จะมีการตัดสดทันทีที่มีคำวินิจฉัยของสารเสร็จ
สิ้นว่าสุดท้ายแล้วจะยุบหรือว่าไม่ยุบนั่นเองนะครับ